จำนำ เกมรับจำนำ

ผีอำแล้วใช้ลิ้นกับผีนั่น

ผมจ้องลูกตาหมุนลูกตาใส่ผมอีก

มีดหมอเนี่ยจริงแล้วก็คือเครื่องรางชนิดหนึ่ง

ราคาจำนำราคาดีมากๆจากหลงจู้ปริศนา
แจ็คพอตของเรานี่มันเด็ดกว่าเดิมจริงๆ มีรางวัลให้ถึง

นะครับ หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร

ตัวและมาจำนำที่เวทีนี้ ราคาดี
คุณพ่อคุณแม่ครับตั้งแต่เราปรับรูปแบบใหม่ของรายการเนี่ยนะคะ
โอ้โหจะไม่ชอบได้ยังไง ไปที่ไหนก็พูดที่นั่นน่ะ
ก็คิดดูไทยรัฐของเราเนี่ยตั้งใจแจกกันแบบจุกๆเลย
เริ่มตั้งแต่ราคาจำนำราคาดีมากๆ

สะสมก็ทวีคูณขึ้นไปอีกในช่วงไถ่ของ
แถมสุดท้ายแจ็คพอตคุณขา

โอ้โห ฟังแล้วนี่นะใจมันฟูฟู
แม่อยากได้
แล้วผู้จำนำของเราแต่ละคนมาบอกเลยว่าเรื่องราวมันมาก

รื่องนี้มันเป็นยังไงไหนเล่าสิ อืม พี่เอเคยโดนผีอำกันป่ะไม่รู้ เราจะใช้วิธีสู้กับผียังไง อ๋อมาเลยต้องมาเลยอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณสุขะ แต่ว่าคนนี้เป็นวิธีที่หนูแปลกใจมาก ใช้ลิ้น ทำไง งงอะสิผีอำแล้วใช้ลิ้นกับผีเนี่ย
คงอร่อยไม่เบาเลย เราไม่รู้เขาใช้ลิ้นวิธีไหน ไปดูเรื่องของเขาก่อนดีกว่า เรื่อง
ชื่อว่าลิ้นสู้ผี

โห บ้านน่าอยู่มากเลยนะครับป้า
น่าอยู่สิเขาถึงได้มาอยู่กันเต็มเลย
เขาเขาไหนจ๊ะป้า เพื่อนบ้านน่ะ
ที่นี่มีแต่คนกันเองทั้งนั้น
ดีเลยครับป้า ผมอะชอบอ่านข่าวเจอเพื่อนบ้านมหาภัย
ถ้าที่เนี่ยมีแต่คนเป็นกันเอง ผมก็สบายใจ
จังเลยอะ เฮ้ย กินอะไรอะ เหมือนกลิ่นธูปเลยเนาะ ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นจะ แรงมากจ้ะ

วันเนี้ยเป็นวันแรกที่เราได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆสักทีเนาะ
พี่ตา แล้วเราจะมาเล่นอะไรกันดีล่ะจ๊ะ เรามา
เล่นภูไต่กันไหมจ๊ะ?
อุ๊ยไม่เอา เดี๋ยวฉันไปซื้อกับข้าวแล้ว

ไม่มีคนเลยเดินถ่ายยังน่ารักเลย

เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อยู่ๆก็รู้สึกหายใจไม่ออก เหมือนมีใครมานอนทับตัวเราเลยอะ
ขอลืมตาขึ้นมาดูก่อนดีกว่า ว่ามันคืออะไร
ตัวอะไรมันนอนทับเราเนี่ย แย่แล้ว เราขยับตัวไม่ได้เลย

มันมันกรอกตาได้ด้วยวะ ทำไงดีเนี่ย
นึกออกแล้ว ตะโกนเรียกคนช่วยดีกว่า

เออใช่ กูจะต้องตื่นจากความฝันนี้ให้ได้
ไอ้ป้ามึงตื่นสิวะมึงตื่น
กูจะเอาอะไรสู้กับมันดี มีอะไร มีอะไรสู้มันได้

นี่แหละ
บ
ไงล่ะ ถึงกูจะขยับตัวไม่ได้ แต่กูมีลิ้นเว้ย
มึงมาเจอกูนี่แน่ลิ้นสู้ผี
เป็นยังไงล่ะ ทนกูไม่ไหวแล้วล่ะสิ
ฮ่าฮ่าวู้ฮู้
แบลแบลแบลแบล

พี่ต้า พี่ต้า ทำอะไรอะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังออกมานี่ก่อนเร็ว

แต่ไม่เห็นคุ้มกับค่าปวดลิ้นผมเลยอะ

หนุ่มป้าชื่นชมเองจริงๆว่ะ

เพื่อเป็นการปลอบขวัญเอาไหม
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนไม่เอาอะครับ โอ้

มันสู้ยังไงได้ก่อนงงมาก
อยากถามจริงๆต้ามึงเอาอะไรคิด

คิดได้ยังไงเอาลิ้นสู้ผีมา
ไม่ได้มาคนเดียวนะมากับคุณภรรยาด้วยแนะนำเลยนะ

สดีครับ ค่ะ

ลิ้นยังแข็งถึงวันนี้เลยนะ

ยังไงต่อ พอไปหาบ้านเช่าก็ได้ไปเจอ
หลังที่ไปเช่ากันนี่แหละครับที่โดนผีอำนี่แหละ ค่ะค่ะ เออ

จะเข้าหกโมงอะ อ๋อ ช่วง เย็นทำโอเพ โอ เพ

ไปซื้อกับข้าวผมขอนอนนอนพักก่อนดีกว่า ค่ะ
พอกำลัง หลับแป๊บนึงเออ

เดินจงกระเบนสีแดงนอน ทับผมเลย ผู้ชายผู้ชา

ถอดเสื้อแบบนี้แบบในนี้เลย แบบนี้เลย
อุ้ย

ผมสวดมนต์สวด ไม่จบสักบท อะ
ผมจ้องลูกตาหมุนลูกตาเสร็จ
ผมอีก หมุนลูกตา
ใจคิดอะไรอยู่ตอนนั้นตายไหมเอาเราแน่เลย
กลัวทีแรกกลัวกลัวมากเลยไม่รู้ว่าจะทำไง

ผมหลับตาแลบลิ้นสู้อย่างเดียวทีนี้ ยังไงไหนทำดิ คือเลียมันไป

พอสมควรครับ ลิ้นแห้ง

แต่ฝั่งที่เห็นคือฝั่งนี้

แลบลิ้นอยู่อย่างเดียวเลยค่ะพี่

ก็ไม่รู้เรื่องก็ลิ้นตะวัดอย่างเดียว

ตัวพี่ถึงจะพรวดขึ้นมาบอก
อกออกออกออกออกไล่เราออกจากห้องตรงนั้นเลยค่ะพี่
แล้วเขาบอกว่าในห้องนั้นน่ะจริงใช่ไหมครับ

ใช่ครับเข้าไปวันแรกก็ได้กลิ่นธูปเลยครับ
ก็ถามเจ้าของบ้านเขาว่าได้จุดธูปไว้หรือเปล่า
เพราะว่าไม่ได้จุดแต่กลิ่นธูปแรงมาก
ถ้าฉันไปครั้งแรกแล้วฉันไปเจอยายเจ้าของบ้าน

นะกูก็อยู่ไม่ได้กู น่ากลัว
เห็นว่าคุณต้ากับคุณพักเนี่ยเจอกันก็พบผีนะ

ก็เขารู้จักผ่านทางแม่ผม

เขาก็ดูดวงด้วยกันนั่นแหละ แล้วทีนี้ ค่ะ

ในเรื่อง เรื่องผี ลูกสาวใคร ลูกสาวคุณพักเหรอ ค่ะ สิบห้าค่ะ แต่เขามีเซนส์ตั้งแต่เล็กๆขึ้นมาค่ะ ลูกสาวเขาลูกสาวเรา
ทำไมเรารู้ว่าลูกเรามีเซนต์ในเรื่องของ

จนเขาพาไปนะจุดจุดที่ว่าหนูไม่เคยไป
อย่างทะเลบัวแดงเนี้ยหนูไม่รู้อะ

มีคนตามหนูมาบอกให้หนูไปช่วย

อยากได้พวกอะไรแล้วแต่อย่างเงี้ย
เราก็เลยไม่เชื่อเราก็ลองใจลูกดูว่า

ถูกทุกงวดค่ะ ถูกทุกงวด เอาลูกมาด้วยไหม พอดีลูกมาเลยมาเลยมานี่มานั่งกับแม่มา ตายแล้ว เค้กพอดีลูก เค้ก เค้กสัมผัสกับวิญญาณพวกนี้ได้ตั้งแต่กี่ขวบลูกประมาณ ค่ะ

ตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ แล้วเรื่องเคสนี้ล่ะลูกที่ไปหนองบัวแดงอะไรเนี่ย ตอนแรกหนูไปที่นั่นก่อนหนูไปเที่ยวค่ะ แล้ว ทีนี้ ค่ะ
เหมือนเขาตามกลับมาแล้วหนูก็เห็นเป็นเงาเด็ก เดินมากับผู้ชาย แล้วทีนี้เขาก็ตามหนู อืม

นู่นเพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเลยนะตอนนั้น เอาไป ถวายให้แทน อ๋อก็ใช่จะไปถวายแทนมารอบที่สามที่ถูกรอบสามหนู ถึงได้พาน้องขึ้นไป อันนั้น ซื้อแป้งไปให้เฉยๆ แล้วให้น้องจุดธูปบอกว่ามาแล้วนะค่ะ อ่า อืม

แล้วเขาก็จะตามเราอีกไหมหรือว่าก็
มันแล้วแต่เขาบางทีบางบางคนเขาก็หายไปเลย
แสดงว่าหนูก็ไม่ได้เจอแต่แค่เด็กน้อยแค่นั้นใช่ไหมลูก

เกี่ยวกับวิญญาณอย่างนี้เหรอ

มีแค่พี่ฝาแฝดที่ตามมาตลอดค่ะ

แต่ที่พูดมาเนี่ยนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย
ก็คือต้าเนี่ยยังไม่เคยรู้จักเลย
ลูกสาวน่ะพาแม่เขาไป
ไปดูดวงกับแม่ของคุณต้า

พี่เห็นด้วย ก็ได้มาอยู่ กัน วันนี้เราก็ได้

จริง

มารายการเราเนี่ยอยากได้เงินไปทำอะไรครับ
อยากมีทุนไปสร้างบ้านเป็นของตัวเองครับ

เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
เรื่องราวมาทางลี้ลับสักขนาดนี้
ของจำนำก็ต้องสิ่งนี้เลยครับ
ซึ่งเป็นของที่แฟนบูชามาในราคา หนึ่งพัน บาท
พกติดตัวตลอดแก้เคล็ดแก้คุณใสให้กับลูก

โอ้โห ของขลังแบบนี้
จะให้ราคาจำนำกับคุณต้าเท่าไหร่กันครับ
มีดหมอเนี่ยจริงแล้วก็คือเครื่องรางชนิดหนึ่งนะเบ้นเนาะ
พกติดตัวไว้ไม่ว่าจะเป็นกันคุณสัย
กันผีสางนางไม้อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
แล้วแต่สรรพคุณของแต่ละสำนัก
พ่อที่อยู่วัดแหล่งทองแดงที่นครปฐมครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นรองพระสังฆราช

เดี๋ยวไม่ได้
บอกกันมาก่อน โอ้โหไปขัดรายการ
อันนี้บูชามาเท่าไหร่คะตอนนั้นน่ะ

ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย ครับ อืม โอ้ยเขาเก็บดีมากบูชามาพันกว่าบาท
แต่ว่ายังไม่เคยเอาไปจำนำที่ไหนใช่ไหม?
ยังครับ ยังนะ วันนี้เราไม่ได้ตีราคาเองแล้ว
เรามีเหล่าหลงจู้ปริศนานะครับ
มาตีราคาให้กับเรา พร้อมที่จะพบกับหลงจู้หรือยังครับ ใช่ค่ะพร้อมครับ

และนี่คือโฉมหน้าของหลงจูทั้งสามท่านนะครับ
แหม หน้าคุ้นๆนะเนี่ย

และที่สำคัญสามราคาที่จะได้นี่อยู่ที่คุณต้าแล้วล่ะครับ
ว่าจะถูกใจคนไหน
น้านงเชิญยิ้มกันก่อนเลย

เอชาเอชาชาชาชาชา
ร้องได้หรือเปล่าหัดร้องไว้นะเอาไว้ร้องเสียงดังๆ
ผีจะได้ไม่มากวนเข้าใจป่ะ
ได้ข่าวว่าต้าจะเอามีดหมอเฉลิมมาจำนำในรายการ
สายมูนะเนี่ยเราเนี่ยถ้างั้นสายเดียวกันนะนงเลย

เขาชอบเล่นพวกเครื่องเงินอยู่นะครับ

สอง ฮะเพลานี้

ใครจะเอามีดหมอมาจำนำหรือ

หากเจ้าจะนำมีดหมอมาจำนำแล้วก็

แล้วเจ้าจะได้ราคาดี

จากการถือดาบน่าจะชื่นชอบดาบ

แหมรีบผ่าน
เลยนะ คือตอนนี้ ยังไงก็ได้

เอามาเลยน้องหญิงมาค่ะ

ได้ข่าวว่าคุณต้าเนี่ยโดนผีอำบ่อยๆใช่ไหมคะ
เหมือนกันเลยหัวอกเดียวกันเลย
ผีอำเนี่ยโอ้โหครับอกครับ

หายใจหายคอไม่ออกเลยทีเดียว

หนิงให้ราคาดีแน่นอนค่ะคุณต้าขา

นี่ไง

ชอบตรงนี้ ถูกชะตาใครมากที่สุด

ถูกชะตาเบอร์หนึ่งครับ ณนง น่าจิตใจดี

บางคนเนี่ยเล่นเครื่องรางของขัง
เขาก็จะรู้ราคาอยู่ถูกนะครับ

ก็อาจจะเห็นว่ามีคุณค่ามากก็ได้

อยู่ในรายการนี้บอกเลยว่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้อะเราจะบอกราคาให้แล้วกัน อ่า ใบนะราคาต่ำสุดเลยนะที่เขาให้ บอกใบ้ ใบ้ให้
ส่วนสูงที่สุดเลยคือ

เลือกแล้วนะคะหมายเลขหนึ่ง
จะได้ หกพันห้าร้อย ไหม

ไปดูหลงจู้ปริศนาหมายเลขสองกันก่อนครับ
ดีแล้วที่เจ้าเลือกเชื่อข้า
ข้าจะเสนอราคาให้เจ้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท

เอาละ ดีแล้วที่ข้าไม่ไม่เลือกข้า
เฮ้ยคราวนี้ก็จะเหลือ

หลงจู้ปริศนาหมายเลขหนึ่งนะครับ
นันนงจะให้ราคาเท่าไหร่ครับ
โหต้ามีดหมอแบบนี้มันดีนะ

เอามาให้น้องนงเลยน้องนงเอา

บาทเออเอาดิ ว้าย สี่พัน
เพราะฉะนั้นแม่คุณใจใหญ่ของฉันนี่เอง
ใช่ไหมน้องหนิงให้เท่าไหร่ไปดูเลย
เห็นว่าคุณต้าเป็นคนรักเมียใช่ไหมคะ?
บอกเลยนะคะจำนำที่หนุ่งหนิงหนิงให้ราคา
เชื่อไหมว่าในใจก็อยากเลือกคนนี้แหละ
แต่เกรงใจเมีย เพื่อ
นี่ถ้าเมียไม่มาเลือกเลยไม่ต้องดู

ไม่เป็นไรนะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ราคาสูงที่สุดนะ ครับ
แต่ราคา สี่พัน อะเป็นยังไงไม่รู้เนาะ

พอใจนะ ครับผม ถ้าคุณต้าพอใจขอเชิญจำนำครับ

แล้วตอนนี้นะคะคุณตานะคะก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย

เพราะว่าคุณจะสามารถสะสมเงินรางวัลเพิ่มไปอีก
เพราะว่ากติกาใหม่ของเรามันเด็ดมาก

จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
บอยแบนด์ที่เรียกว่าโด่งดังมาก

โทนคนใดเป็นคนอุดรธานี
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำกับช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวน สาม ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำ

และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
จกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้จำนำของเรานั่นก็คือคุณต้านั่นเอง
ซึ่งได้เอามีดหมอนะมาจำนำกับเรานะคะ
แล้วก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปแล้ว สี่พัน บาท
และช่วงนี้นะครับได้เวลาไถ่ของกันแล้วนะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งมีมูลค่า สี่พัน บาท

เขาเรียกว่ามีอะไรอะ สัมผัสพิเศษ สัมผัส พิเศษ

อย่างที่เคยมีอะไรมีตามมาอย่างนี้ครับ

เขาก็จะมาเล่าให้เราฟังตลอดเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะบางทีแม่แม่เขาเดินตามหนูทำไมก็ไม่รู้

ทำค่ะ ถ้าน้องทักปุ๊บเราจะพาน้องไปทำใส่บาตรใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อะพูดถึงเรื่องผีพูดถึงเรื่องชีวิตของคนตาย

เขาก็จะมีการทำบุญให้นะครับ
ว่าตายเจ็ดวันตายหนึ่งร้อยวัน
ส่วนใหญ่เป็นประเพณีของเราที่เราจะต้องทำกัน

แต่จะรู้ไหมว่ามันมีที่มาที่ไป
ว่าทำไมห้าวันทำทีเจ็ดวันทำทีอะไรอย่างนี้นะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
การทำบุญครบรอบห้าสิบวัน
มีความเชื่อว่าวิญญาณเป็นอย่างไร
ข้อหนึ่ง หลงทาง
ข้อสองรอถูกพิพากษา
ข้อสามกลับมาที่โลก
เคยได้ยินแต่ทำบุญเจ็ดวันทำบุญ

วัน แต่ ทำบุญ ห้าสิบวันนี่กลับ มาที่ลูกไม่ค่อย ข้อ ได้ยินอย่างนั้นเหมือน กัน ห้าสิบวัน ใช่ ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ

คงไม่มีหลงทางหรอกครับ
ถ้าตายไปแล้วก็คงไปพบของเขาแหละครับ

มันน่าจะถูกพิพากษาตั้งแต่เสียชีวิตไปแล้วมั้ง

ข้อสามนี่กลับมาที่โลก
น่าจะกลับมารับทำบุญญาติที่ญาติทำบุญไปให้

คิดว่าน่าจะเป็นรอถูกพิพากษา

หนูว่าน่าจะรออะค่ะพี่

พี่ต้ากับพี่พักคิดไม่ตรงกันละค่ะ เออเอาลองเถียงกันดูลองเถียงกันดู
ข้อสอง ตอบว่าข้อสอง

ขอตอบข้อสองนะคะรอถูกพิพากษาค่ะ นะฮะ

เปลี่ยนใจกลับมาข้อสองนี่ก็เพื่อเธอโดยเฉพาะ
รอพิพากษาจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่
มาฟังเฉลยกันเลยครับ
ถูกค่ะ

เป็นความเชื่อในช่วงเวลาของผู้ล่วงลับ
จะถูกยมทูตพาเดินทางไปยังประตูยมโลก
แล้วก็คอยการพิพากษาว่ามีกรรมดีกรรมชั่วมากน้อยเพียงใด
แล้วก็จะต้องเดินทางไปที่ประตูสวรรค์หรือนรกนั่นเองนะครับ
ซึ่งเราเชื่อว่าการทำบุญในห้าสิบวันนี้
จะช่วยเสริมบารมีให้กับดวงวิญญาณ

ให้ผลักไปทางประตูสวรรค์ให้มากที่สุด
อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ นะคะ

รับเงินสะสมไป สี่พัน บาทค่ะ

ข้อที่สองมูลค่า แปดพัน บาทครับ

รู้จักใครบ้างไหมในวงการของเราเนี่

ว่ายูโรยศวรรษนะครับ

ที่เรียกว่าโด่งดังมาก
บุกเบิกเลยนะยืนหนึ่งเลยนะ

เฮ้ย

นี่ดังมากนะเพลงเขาทุกเพลงนี่คือแบบติดชาร์ตตลอด
ขายดิบขายดี ขายเป็นล้านตลับนะคะคุณสมัยก่อน
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
โทนคนใดเป็นคนอุดรธานี
ธงชัยสามโทนสอง

เคยฟังเพลงเขาไหมคะสาม โทน เคย ฟัง
เคยมีตลับตลับเพลงเขาตั้งแต่เป็นม้วนเทปอะ น่ะแฟนตัวจริง
สามคนเนี้ย มีคนนึงเป็นคนเหนือเราใบ้ให้
คนเหนือนี่น่าจะใช่พี่หนอมนะครับ
ส่วนบุ๋มบิ๋มนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นคนที่ไหน
แต่ธงชัยนี่เขาเป็นคนอีสาน
พี่ทองอีสานแน่ๆแต่พี่บุ๋มบิ๋มนี่ไม่แน่ใจ

คราวนี้ก็กลายเป็นว่าเหลือสองนะ คุณธงชัยกับคุณบุ๋มบิ๋ม ครับผม
เอาแล้วหันไป มองหน้าเมียที่เมีย ยิ้มนะเมีเหลือสองพัน นี่แล้วคุย

ตอบครับพี่ธงชัยครับ

ข้อที่หนึ่งพี่ธงชัยสามโทนค่ะ

ถูก

ก็มาลงที่พี่ธงนี่แหละครับ
แล้วสามโทนคนไหนที่จะใช่คนอุดร
มาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ

ครับ เสียดาย
ทงชัยเนี่ยเขาอยู่จังหวัดนครราชศรีมา
แต่พี่บุ๋มบิ๋มสามโทนเนี่ยเป็นคนอุดรธานี
ส่วนพี่ถนอมนะครับเป็นคนแพร่
ไม่เป็นไรนะคะก็ตอบถูกไปหนึ่งข้อเนาะ
ยังมีเงินสะสมอยู่ สี่พัน บาทค่ะ

เพราะว่าโอกาสอยู่ตรงนี้แล้วนะที่จะได้ถ่ายของกลับนะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทครับ
ก่อนหน้านี้คุณเคยทำอาชีพขายบอลดับเพลิงเหรอครับ
ครับผมผมเคยเอาไปช่วยเขาที่หน้าปากซอย
ช่วงปีใหม่ไฟไหม้ครับไฟไหม้ป่าอ้อย
คือป่าอ้อยตรงนั้นน่ะติดบ้านคน

คนอาจจะจุดพลุในช่วงปีใหม่ครับ

แล้วก็ลูกบอลในในบ้าน มามาช่วยเขา ค่ะ
ตะลุยเข้าไป ในกอง ไฟไปโยนเข้าใส่จนจนดับหมด ดับ ให้หมด

แล้วใช้ไปตรงนั้นมันเป็นของที่เราต้องขาย

ไม่ที่ถามเนี่ยนะครับจริงแล้วก็คือในช่วงปีใหม่
จะต้องฉลองกันด้วยความสุขและมีรอยยิ้มนะครับ

เขามีความเชื่อกันเนอะในเรื่องของการเสริมโชค
ในวันปีใหม่โดยการรับประทานปลา
เขาบอกว่าคำว่าปลาในภาษาจีนนะคะ
ออกเสียงคล้ายกับคำที่มีความหมายว่าอุดมสมบูรณ์

คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ข้อใดคือความเชื่อเกี่ยวกับการรับประทานปลา
เทศกาลปีใหม่ของชาวจีน

ข้อหนึ่งห้ามหั่นต้องกินทั้งตัว
ข้อสองห้ามหันหัวปลาไปทางผู้อาวุโส

ชิ้นสุดท้ายแฟนสวย

โอกาสสุดท้ายนะของการถ่ายของนะ

ไม่ได้ ห้ามหั่นตัวกินทั้งตัว
ผมคิดว่าการที่ห้ามหั่นตัวเนี่ยก็คือ

ถ้ากินทั้งตัวแล้วก็จะมีความมั่งคั่งความสมบูรณ์

สองห้ามหันหัวไปทางผู้อาวุโสน่าจะหั
ได้นะครับผมคิดว่าข้อสามนี่ชิ้นสุดท้ายแฟนสว

ครับ เรากินมาแล้วใช่ไหม
ตอบว่า ตอบ ว่า เบอร์ หนึ่งห้ามหั่นต้องกินทั้งตัวครับ อ่า ตอ

มาแล้วนะคะข้อหนึ่งห้ามหั่นต้องกินทั้งตัวค่ะ
ถ้าสมมุติว่าพลาดข้อนี้แล้วถ่ายของไม่สำเร็จทำไงอะ

อ๋อ
มัน สำคัญขนาดไหนครับ

ก็มาลุ้นกันต่อนะครับคุณแม่คุณพ่อครับ

ข้อหนึ่งห้ามหั่นต้องกินทั้งตัวเป็นคำตอบที่

นี้เดิมพันด้วยเงิน แปดพัน บาท
และที่สำคัญคือมีดหมอเล่มนี้แหละครับ
จะไถ่กลับบ้านไปคืนภรรยาได้หรือไม่
อยู่ที่คำเฉลยของพี่เอแล้วล่ะครับ
ถูกครับ
จริงแล้วห้ามหั่นต้องกินทั้งตัว

ในวันปีใหม่ของชาวจีนนะครับ
คำว่าปลาในภาษาจีนออกเสียงว่าหยู

เสียงกับคำว่าหยูหรือโหย

ทำให้การรับประทานปลาในวันตรุษจีน
ก็คือการอวยพรให้กับผู้รับประทานเนี่ย
มีกินมีใช้มากมายเหลือเฟือตลอดทั้งปีนั่นเอง
โดยจะนำปลามานึ่งผัดแกงทอดอะไรก็ได้
แต่ต้องปรุงแล้วก็เสิร์ฟทั้งตัวห้ามหั่น
ส่วนหัวปลาต้องชี้ไปทางผู้อาวุโสด้วย
แล้วหัวปลาหันไปสบตาใคร

ตอบถูก สอง ข้อนะคะ มีเงินสะสมแล้ว แปดพัน บา
และที่สำคัญนะครับไถ่ของสำเร็จ
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเรามีเงินสะสมเพิ่มขึ้นแล้วนะ

แล้วก็เงินจำนำในช่วงแรกอีก สี่พัน บาท
ตอนนี้นะคะมีเงินสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
ช่วงหน้าแจ็คพอตของเรานี่มันเด็ดกว่าเดิมจริงๆ
เพราะว่ามีรางวัลให้ถึงครึ่งแสนบาท
จะได้หรือเปล่าช่วงหน้ากลับมาค่ะ โอ้ และนี่ก็คือของจำนำโชค
น่าจะประมาณสี่พันห้า สักสามพันสอง
ผมคิดว่า สามพันสอง ซ้อใจปั้มกว่า
ฉันไปจำนำกระซ้อดีกว่า
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับ

ใช่แล้วตอนนี้นะคะคุณต้าก็มีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน
พัน บาท เคยเข้าโรงรับจำนำไหม?

ไม่เคย ไม่เคยเลยนะคะ ไปแทน
เดี๋ยวจะลองให้เป็นหลงจู้ดู

เพราะว่าช่วงแจ็คพอตเนี่ยนะครับ

เพื่อเงินรางวัลที่มากขึ้นกว่าเดิม
ใช่กติกาแจ็คพอตจะเป็นยังไงนะคะ

แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้คือ
ป้ายหยุดตรวจ
แต่เราไม่ได้ขโมยคุณตำรวจมานะครับ
เป็นของจำลองขึ้นมาทำจากสังกะสีมีล้อลาก
ตัวโครงผลิตจากเหล็กและติดไฟนีออน
และที่สำคัญครับขนาดใหญ่แบบนี้
ใครเห็นก็ต้องหยุดล่ะครับ
และนี่ก็คือของจำนำโชค

อะไรอย่างนี้ก็จะไปยืนถ่ายรูปกันตรงนี้

ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาถึงขอบเนี่ยคือ เหล็กครับ
แต่ว่าตรงป้ายเนี่ยเป็นพลาสติกนะคะ

ขนาดนี้คือกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ

เคยรู้ไหมว่าป้ายเหล็กประมาณอย่างเงี้ย

ผมคิดว่าอยู่ที่หลักพันนะครับ

สักสามพันสองผมคิดว่า สามพันสอง

เรามีตัวช่วยเรามีตัวเลขให้หมดเลย
สับวางตำแหน่งของเขาให้ดีเท่านั้นเอง
ถ้าถูกวันนี้นะครับก็รับไปเท่าไหร่แม่เบ้น
ห้าหมื่น บาท นะ

ไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านของเก่าตีราคาจำนำให้
และเราก็เอาราคาจำนำที่ได้มาสลับตำแหน่ง

จะมีตัวเลขอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
นย์ ห้า หก เจ็ด นี่คือตัวเลขที่ทางรายการนำมาให้
ราคาที่จะเกิดขึ้นที่ต่ำที่สุดเลยนะคะ
คือ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท แพงที่สุดหรือสูงที่สุดคือ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ค่ะ
ลองเขียนดูหรือลองพูดมา ก็ได้มานี่

กับพักคิดว่าน่าจะอยู่ที่หลักพันเนอะ

ราคาสูงกว่าที่ทั้งสองท่านพูดไว้เมื่อกี้นะ

ห้าพันครับ หกร้อยเจ็ดสิบปะ หกร้อย เจ็ด สิบใช่เจ็ดสิบ

วิเคราะห์จากที่ตัวเองเคยทำมาครับ
เคยทำเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ผจญเพลิง
อุปกรณ์ ของสำนักงานเทศบาลที่เขาเอาไปกั้นทาง
พวกป้ายสวดพวกกลวยตั้งถนน

ถ้าตัวเล็กอะมันจะอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน นิ

อันนี้มันตัวใหญ่ ผมคิดว่าจะอยู่ที่ ห้าพัน ครับ

คิดว่าของชิ้นนี้ราคาจำนำจริงอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาจริงอยู่ที่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ
ถ้าถูกทุกตัวนี่นะเท่าไหร่

ยืนยันกับเราแล้วนะคะว่า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
ไปดูราคาจำนำจริงจากทางรายการกันเลยครับ
ต้าเคยผ่านตาราคาป้ายแบบนี้มาบ้างแล้วแต่
เดาใจราคาจำนำจากผู้เชี่ยวชาญได้ตรงหรือไม่
เลขสวยๆแบบนี้ก็ขอให้จบแบบสวยๆนะครับ

ตัวที่สองมาแล้ว ห้า ห้า หก หก
วิเคราะห์จากที่ตัวเองเคยทำมาครับ
ราคาจริงอยู่ที่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ห้า
อย่างนี้
เรียกว่าแจ็คพอตแตก
ตาต้า
แกได้เมียดีขอบคุณเมียยัง
ได้
และราคาของจำนำโชคนะคะอยู่ที่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ไปดูราคายืนยันหน่อยได้ไหม ไปดูซิว่าหลงจูเขาให้ราคา ได้
จริงหรือเปล่า สวัสดีครับสำหรับป้ายไฟหยุดตรวจนี้นะครับ
เป็นป้ายดั้งเดิมอยู่ที่ในร้านอาหาร

ซึ่งโครงสร้างมันเป็นสังกษี
ด้านหน้าเป็นพลาสติกขาวแปะสติ๊กเกอร์

กว้างเมตรยี่สิบ เสียบไฟ

ผมรับจำนำอยู่ที่ ห้าพัน บาท
แต่ได้ทำการซ่อมแซมระบบไฟฟ้า
ให้พร้อมใช้อีก หกร้อยเจ็ดสิบ บาท
เพราะฉะนั้นราคาจำนำอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทครับผม

คุณต้านะได้รับเงินกลับบ้านไปนะคะ

วันนี้ทั้งหมดเลย หกหมื่นสองพัน บา
เป็นยังไงล่ะคุณเกินครึ่งแสนอีกอะ
จริงเกินครึ่งแสนไปแล้วนะครับ
ได้ตังค์ไปหกหมื่นสองเนี่ย

ครับ เอาไปสร้างบ้านของตัวเอง

มีครับคือแม่ยายให้ที่ไปแล้ว
ก็เหลือแต่แค่ขึ้นโครงและขึ้นเสาขึ้นอะไรไปค่อยๆทยอยทำไป นะครับ แล้วต้ามีอาชีพรองรับไหมตอนนี้ ครับผม อาชีพเดิมถังดับเพลิงผม
ก็เลิกไปแล้วสู้ พวกพ่อค้ารายใหญ่ไม่ได้เขามีต้นทุนตัวเองไม่มีต้นทุนตัวเองก็เลยต้องเลิกเลิกไปนะครับ แล้วตอนนี้รายได้
มาจากไหนอะ ทำกระเบื้องยางเป็นลูกน้องเขาครับเป็นลูกมือเขาเขาใช้ทำอะไรก็ทำ

ที่จะพาครอบครัวไปได้ในวันนี้นะ
วันนี้ขอบคุณน้องต้าและน้องพักมากเลยนะครับ
รายการของเราเนาะยังอยู่กับเราตลอดตลอดตลอด

ดูสิวันนี้เกินครึ่งแสนจริงๆ
อยากจะให้เปิดกันมาทุกๆวันอาทิตย์เลยนะคะ
เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี่แหละค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะ
ผมชายามิชัยและเบ้นพรชิตาลาไปก่อนนะครับ

ผู้รับจำนำของเรานะคะเป็นคู่รักต่างวัย
แอบรักกันน่ะ แต่ว่าไม่ยอมพูดกันสักทีหนึ่ง

จนต้องเลือดตกยางออกก่อนถึงจะบอกรักกันได้

วันนั้นกลับดึกด้วยกลับประมาณตีหนึ่งตีสองได้มั้ง
กลับมามันเปิดไฟนั่งรออยู่เงี้ย
โอ้เที่ยวแล่นลิกลิกลิกลิกออกไปเนาะ อุ้ย

แม่ ศูนย์ศูนย์ ถ้าถูกสองตำ

เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด แตกนะครับคุณ แตกค่ะ
แจ็คพอตแตก

โปรดติดตามตอนต่อไป